ไปตัดขนก็ไม่มีอะไรเนอะ
ปกติแล้วปรากฏว่า

ทีนี้เธอบอกว่าเธอพยายามไปเรียกร้อง
ขอความรับผิดชอบจากร้าน
ร้านบอกว่าถ้าอยากได้ความรับผิดชอบ

ยิ่งเป็นคนรักแมวหรือจะเป็น
ธาตุน้องหมาน้องแมวก็ตามเห็นภาพ

คือเธอเนี่ยมีการไปโพสต์ข้อความเอาไว้

แต่ไม่คิดจะเหมือนพาลูกไปตาย

เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะค่อนข้างยาวพอสมควรนะคุณผู้ชม

ที่ร้านตัดขนสัตว์แห่งหนึ่งแถวย่านรามอินทา
เธอบอกว่าเจ้าของเนี่ยมีการบอกอ่านี่ดูหน้าน้องสิน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ
คือเธอบอกว่าเจ้าของร้านบอกเธอก่อนแล้วว่า
ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยดิ้นตัดยากจะคิดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทนะ

จากนั้นเธอบอกว่าเธอก็ฝากน้องกัจจังเนี่ยเอาไว้ที่ร้านแล้วเธอออกไปทำธุระ
กะว่าเดี๋ยวจะกลับมารับตอนน้องเสร็จ
กลับมาปรากฏว่าน้องแมวเนี่ยมีอาการช็อกมีอาการหายใจรวยริน
เล็บเท้าของน้องถูกตัดเข้าเนื้อทุกเล็บจนเลือดออก
เจ้าของร้านบอกเธอแบบนี้ว่าน้องดิ้นและดุมาก
แล้วน้องก็โวยวายจนเหนื่อยหอบเป็นปกติของแมวที่ยังไม่ชินกับการตัดขน
บอกตอนนั้นเธอเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยรีบอุ้มน้องไปหาหมอ
ทั้งที่จริงยังตัดขนไม่เสร็จด้วยนะ
แต่ร้านเนี่ยคิดเงินในราคาเก้าร้อยบาท
มาถึงมือหมอหมอรีบปั๊มหัวใจแล้วบอกว่าน้องเข้าขั้นวิกฤตค่ะนะ
ตัวร้อนมากหมอบอกว่าน้องไม่ไหวนะมีปอดแข็งลิ้นช้ำแดง
สุดท้ายเธอก็พิมพ์ไว้ในแคปชั่นของเธอนะคะว่า

บอกที่นำเรื่องนี้มาโพสต์อยากฝากถึงช่างให้สังเกตให้มากกว่านี้
และถ้าเธอไม่ไปรับน้องก่อนช่างก็ไม่โทรมาหา
ถามถึงความรับผิดชอบเจ้าของร้านกลับไล่ให้เธอไปฟ้องเอา
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ติดต่อสอบถามไปที่คุณอ้นนะคะเจ้าของน้องแมวน้องกัจจังนี่แหละค่ะ
เล่าเพิ่มเติมให้เราฟังแบบนี้แต่ในขณะที่เธอเล่าเธอร้องไห้ตลอดเวลา
บอกว่าแมวกัจจังเป็นเหมือนลูกของเธอเธอรักมาก
สิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่ว่าเงินทองแต่อยากเห็นความรู้สึกรับผิดชอบของทางร้าน
ปกติเธอให้ข้อมูลแบบนี้นะคะเธอบอกว่าตามความคิดเห็นของเธอเนี่ย
คนที่เปิดร้านตัดขนสัตว์หรือเกี่ยวกับสัตว์โดยพื้นฐานน่าจะเป็นคนรักสัตว์นี่
ไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้ตอนนี้เธอไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สน.มีนบุรี
และยืนยันว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดค่ะ ตอนที่ตั้งใจที่จะเข้าไปหาร้านอะ คือจะถามว่า เออทำไมถึงแบบน้องเป็นแบบนี้แล้วทำไมถึงไม่หยุดทำไมเขาถึงไม่โทรหาเราว่า เออว่าตัดของน้องไม่ได้นะ อย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้กลับไปรับเขากลับมา แต่นี่แบบคืออาการเขา ครับ
ขนาดนั้นยังใส่ที่ครอบหัวไว้แล้วก็ยังตัดต่อเราเราถามเขาไปว่า พี่จะรับผิดชอบให้หนูยังไงหรือพี่จะแสดงความเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
คือแต่เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือไม่เอาแล้วไปฟ้องเอาแล้วเขาก็ปิดไฟ
คือภาพที่เราเห็นน่ะเราก็สะเทือนใจเหมือนกันเนาะครับ
เหมือนที่เจ้าของเขาบอกนะคะว่าเอ๊ะใส่ที่ครอบหัวอยู่เลยทำไมถึงยังตัดต่อถ้าน้องอาการไม่ดี
ก็เอาเป็นว่าเราก็อยากจะให้ทางร้านได้ออกมาชี้แจงบ้างนะคะ
ฟังสองฝั่งสองมุมบ้างว่าเอ๊ะน้องมีอาการอย่างอื่นหรือเปล่าก่อนที่จะมาเนอะนะคะ